เรื่องของกรณีการจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นแล้วเกิดข้อพิพาทกันเนี่ยมีข่าวให้เราฟังบ่อยมาก แต่คราวนี้เป็นการจอดรถขวางหน้าบ้านแต่ลงไปซื้อของหรือว่าลงไปทานก๋วยจั๊บ ครับ
จนเกิดข้อพิพาทคือเจ้าของบ้านนะคะเดินมาบุกถึงหน้าร้านเลยแล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านด้วย
เหตุนี้เกิดขึ้นที่ตลาดย่านลาดปลาเขานี่เองกรุงเทพมหานครนะคะไปติดตามข่าวนี้กันดู
เขาบอกว่ารถเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้ก็เลยต้องบุกไปตบเจ้าของร้านเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
คุณยอดเนี่ยยกให้คุณจะมาจอด ไม่บอกลูกค้านี่ฉันไม่ใช่เจ้าของ มึงขายของนะ ทำไมชี้หน้าทำไม ทำไม แล้วทำไมแล้วทำไม อุ้ย ตบทำไม
คุณผู้ชมเห็นไหมชุนละมุนกันไปหมดเลยถึงขั้นมีการตบเลยค่ะ
คนที่นั่งอยู่ในร้านก็ถ่ายคลิปถามตบทำไมตบทำไมคลิปนี้ถูกแชร์ในโซเชียลนะคะ
เป็นการปะทะกันระหว่างร้านก๋วยจั๊บกับเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่ามีลูกค้าที่ร้านก๋วยจั๊บไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขา
และเรื่องนี้นะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่อยู่ในเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้
ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าร้อนกว่าก๋วยจั๊บก็คนรวยนี่แหละ
คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิดนี่ไม่ได้เข้าข้างใครแต่ไม่ควรมาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
โปรดใช้วิจารณญาณนะคะนี่เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คที่อยู่ในเหตุการณ์เขาโพสต์ไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปเลยที่ร้านก๋วยจับเวียดนาม
อยู่ในตลาดรามอินทากมสองตรงลาดประเขานี่เองเป็นสถานที่เกิดเหตุเลย
อ้วนนะคะพนักงานของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งค่ะเมื่อวันที่เจ็ดมกราคม
มีครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกสามคนเดินเข้ามาที่ร้านแล้วก็มาต่อว่าทางร้าน
บอกว่าเนี่ยมีรถลูกค้าเนี่ยไปจอดขวางหน้าบ้านเขา พอเจ้าของผู้ชายเจ้าของบ้านเนี่ย
เขาก็เข้าไปเข้าไปอย่างแบบรุนแรงคุณสังเกตนะ

ค่ะช่วงต้นช่วงต้นเดินเข้ามาต่อว่ากันก่อน
แล้วเนี่ย ลูกศรสีแดงคุณผู้ชมสังเกตให้ดี
กระชากคอเสื้อเลยคุณ นี่ลักษณะแบบนี้
ชายเจ้าของบ้านเดินปรีเข้าไปกระชากคอเสื้อน้องสาวเจ้าของร้านนะคะ
จากนั้นมีการชี้หน้ากันอย่างในคลิปที่เราได้ยินบอกว่าชี้หน้าทำไม
และเมียเจ้าของบ้านก็เปิดฉากไปตบน้องสาวอีกรอบหนึ่ง
คนตบเสื้อสีฟ้าที่เป็นผู้หญิงที่มีลูกศรสีแดงชี้อยู่นะ
ตบจนปากแตกอะคุณตบจนมีแผลที่คอด้วยนะคะ
ส่วนลูกค้าหลายคนพยายามช่วยกันห้าม
มาห้ามมากีดมาขวางมาหยุด ได้รับบาดเจ็บกันไปก็มีเหมือนกันค่ะคุณค่ะ
มาต่อว่าว่าทำไมไม่ดูแลให้ดีขายของก็ขายอยู่
ทำไมไม่ดูแลเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดขวางหน้าบ้านเขาอย่างนี้
เราก็บอกว่าหนูก็จะประกาศให้ทะเบียนรถอะไรหนูจะประกาศให้
เขาก็ไม่ฟังแล้วตอนนั้นเขาก็ด่ากันอย่างเดียวเลย
คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใส่เสื้อสีฟ้าใช่ไหมบอกไม่ใช่
พอเมียเขาบอกว่าไม่ใช่เขาก็ไปคว้าเอาน้องสาวเจ๊ที่นั่งอยู่พอดี
ก็เลยตะลุมบอลกันเลยแต่ทำงานของเราไม่อยากมีปัญหากับใคร
บอกตลอดนะคะบอกตลอดเวลาเขาไปจอด
อย่าไปจอดหน้าบ้านเขานะเขาเขียนป้ายไว้อย่าไปจอดนะ
นี่แหละเขามีป้ายบอกแล้วว่าบ้านหลังนั้นห้ามจอดนะ
ก็บอกลูกค้าตลอดที่ร้านบอกอย่างนี้นะคะ
แต่สาเหตุที่ทำให้มีปากเสียงแล้วก็ตบตีกันครั้งนี้
นั่นแหละเนื่องจากว่ามีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งไปจอดอยู่บริเวณใกล้หน้าบ้านของเขาอะ
คุณดูนะพื้นที่สีแดงเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่พิพาทที่กำลังมีการร้องเรียนว่า
เจ้าของบ้านที่ก่อเหตุมีการลุกล้ำร้านถ่ายรูป
ร้านถ่ายรูปเนี่ยคือร้านก๋วยจั๊บเขาเช่าพื้นที่ให้จอดรถ
นั่นแหละก็เลยเป็นข้อพิพาทกันมา
ซึ่งคาดว่าเป็นข้อพิพาทที่เกิดกันมาต่อเนื่องนานแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าของบ้านที่ก่อเหตุเขาอ้างว่า
ก็มันมีรถลูกค้าไปจอดขวางนี่
แล้วที่ผ่านมามันก็มีปัญหาเรื่องของรถไปจอดขวางหน้าบ้านเขา
แล้วมีปากเสียงกันมาบ่อยครั้งแล้วเพราะว่าเขาไม่สะดวก

ทีมข่าวของเราสอบถามไปเลยถึงเมียแล้วก็ลูกสาวของเจ้าของบ้านที่มีเรื่องกันเนี่ย
อยากจะชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมว่ามันเป็นยังไง
ทางเจ้าตัวบอกไม่ขอให้ข้อมูลใดเพิ่มเติม
นี่คือบ้านที่มีข้อพิพาทเนี่ยที่มีกลวยวางอยู่หน้าบ้าน ใช่

เขามีกรวยตั้งไว้แต่มันเป็นแค่รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาไปจอดเหมือนแบบเหลื่อมไปอะ

เวลาไปทานร้านนี้ถ้าคุณขับรถไปนะรถยนต์นะ
มันจะมีที่จอดอยู่ก็คือตรงตลาดมันจะมีตลาดที่เลย
ร้านนี้ไปอีกนิดนึงมันจะมีที่จอดอยู่ตรงนั้น

คือเขาขายช่วงเย็นอยู่แล้วแล้วตลาดตรงนั้นเนี่ยค่ะ

ถ้าเกิดมีกรวยหรือมีของวางไว้หน้าบ้าน

แต่กรณีแบบนี้อย่างที่บอกว่า
ไม่ถึงขั้นจะต้องไปตบตีหรือว่าไปทำร้ายร่างกายกัน

เพราะว่าต่อให้จอดขวางก็จริง

ขอให้ใจเย็นค่อยพูดค่อยจากันนะครับ